ส่วนเหตุการณ์พ่อค้าขายอาหารที่วิทยาลัยอาชีวะสุรินทร์ที่ถูกฆ่าปาดคอนะคะ
เจ้าหน้าที่ยังคงค้นหาศพอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในสระน้ำสาธารณะในหมู่บ้าน
แต่ว่ายังคงไร้วี่แววนะคะ จากเหตุนายหันษาวิบูลเพ็งค่ะ
อายุห้าสิบสี่ปีพ่อค้าขายอาหารที่วิทยาลัยอาชีวสุรินทร์
ถูกฆ่าปาดคออย่างโหดเยี่ยมแล้วก็เสียชีวิตอยู่ในกระท่อมท้ายบ้านพัก
สุรินทร์คือเหตุเกิดเนี่ยประมาณตีสามของวันที่ห้ามิถุนายน
ล่าสุดทั้งวันที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยแล้วก็นักประดาน้ำ
งมค้นหานะคะที่สระสาธารณะนะประจำหมู่บ้าน
ตำระตะระดมเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังกว่าสิบนายค้นหา
ก็ยังไร้วี่แววนะคะสำหรับสระน้ำสาธารณะแห่งนี้
ถือว่าเป็นสระน้ำแหล่งที่ห้าแล้วที่เขาไปช่วยกันค้นหา
เมื่อวานก็ไปหามาแล้วรอบบ้านผู้เสียชีวิตก็ไม่พบ
วันนี้แผนการค้นหาจะระดมกำลังไปทุกมุมของสระน้ำ
ห่างจากฝั่งไป ห้าถึงหก เมตรไปเจอกิ่งไม้
อันนี้เป็นอุปสรรคอย่างมากในการค้นหาศพนะคะแต่ก็จะหากันไปจนถึงสักประมาณสี่โมงเย็น
แล้วก็ จะหาไปจนกว่าจะพบหลักฐานทั้งบนบกแล้วก็ในน้ำ
ส่วนเรื่องของการคลี่คลายคดีตำรวจเนี่ยไม่ได้ตั้งประเด็นถึงสาเหตุการฆาตกรรม
เนื่องจากว่าอยู่ระหว่างการสอบสวนจะมีการเรียกพยานมาสอบปากคำแล้ว สี่ถึงห้า ปาก
ก็ยังไม่มีความคืบหน้ามากนัก โดยเฉพาะพยานที่พบเห็นศพผู้เสียชีวิตเป็นคนแรก
ซึ่งเป็นอดีตครูวัยหกสิบปีที่สนิทสนมกับครอบครัวผู้เสียชีวิต
และอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กอีกหลังในพื้นที่เดียวกัน เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการเปรียบเทียบ ดี เอ็น เอ ที่พบในที่เกิดเหตุ
กับตัวผู้เสียชีวิตและผู้ต้องสงสัยนะคะ